ผู้ชายในฝัน สอง
วันที่ผ่านมาเราก็ได้รู้จักถึงตัวตนของเลโอ
พร้อมทั้งอัปเดตเรื่องหัวใจกันไป
แต่วันนี้เลโอจะเอาตัวรอดกับเจ็ดสถานการณ์สมมุติของสองแม่บ้านไปได้หรือไม่
เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันกันต่อค่ะ

ใช่แล้วกลับมาครั้งนี้เนี่ยนะพูดเลยว่าเจ็ดสถานการณ์สมมุติที่เรียกว่าจะทำให้แขกรับเชิญของเราเนี่ยเหงื่อตกได้เลย

ไม่ต้องตกใจไปนะคะ มันแค่เรื่องสมมุติค่ะสมมุติ สมมุ
นะคะสมมติให้เวลาทำใจแป๊บหนึ่งอะหนึ่งสองสามพร้อมเริ่ม

ถ้าหากว่าคุณอยากซื้อของเล่นใหม่ราคาแพงมากและแฟนคุณก็เคยห้ามแล้วแต่คุณอดใจไม่ไหวอยากได้จริงๆคุณจะบอกแฟนว่าอย่างไร

เห็นแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะซื้อมาแล้ว
อ๋อ แฮ่ แฮ่ เพราะว่าเออซื้อมาแล้ว กันไหมอะ

ถ้าบังเอิญแฟนของคุณไปเจอของขวัญของแฟนเก่า ที่คุณเก็บไว้นานแล้ว จะทำยังไง จะบอกเขาว่าไง
ก็บอกว่าไม่รู้ จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงนี้
แต่เก็บไว้นานเลยนะเก็บไว้เลยเก็บไว้อย่างดี

เออเอาก็ล่อน
แต่นี่คบกับน้องชาช่ามากี่ปีแล้วนะ เจ็ด

ของแฟนเก่าคงย่อยสลายไปแล้ว ลืมจริงเออลืมจริง

ไม่รู้ ไม่มีไม่มีเออเออบอกว่า

เราจะไปทิ้งทำไมล่ะครับ อืม อ่า รอบ ตัวไป ต่อไป ค่ะ ถ้าลูกค้าที่ร้านของคุณทำ
ท่าทีเข้ามาซื้อของและจีบแฟนของคุณไปพร้อมกัน
คุณจะมีวิธีรับมืออย่างไร
ไม่ต้องรับ จีบไปเลย ฮะ ฮะ แต่ อ๋อ อุ้ ย ไม่หึงเหรอแล้วยังไงอะก็จีบ ไปสิถ้าจีบติดก็จีบสิ เออไม่ ไม่ ก็ ผมอะไม่ เป็นคนเป็นคนที่แบบไม่ ไม่มีความตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับตั้งแต่ เด็กๆนะครับไม่จะไม่มีความหึงหวงใดๆทั้งสิ้น อ๋อ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าคนจะไปก็ต้องไป

ใช่รู้สึกว่าไอ้ของอย่างนี้หึงไปหวงไปหรือตามไปอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ช่วยอะไร
ถ้าสมมุติว่าคนเขาไม่ได้รักเราแล้วหรือเขาอยากจะไปจากเราเนี่ย
ยังไงวันหนึ่ง เขาต้องไปอยู่ดี เขาก็ต้องไปอยู่ดี อ๋อ
แล้วก่อนเขาจะเอาแฟนเราไปให้เขาเหมาของในร้านด้วยนะ

ดังนั้นถ้าจีบจีบได้จีบสิ
นี่คำตอบนี้คือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองและตัวแฟนมากนะเนี่ย ใช่
ใช่คือเชื่อใจไงเชื่อใจแฟน

ถ้าวันนี้คุณโทรไปปลุกแฟนตอนเช้าเป็นปกติ
แต่วันนี้แฟนของคุณดันงอนคุณมาก
สาเหตุเพราะว่าฝันว่าคุณมีกิ๊กจะทำอย่างไร
งอนเราเพราะว่าฝันว่าเรามีกิ๊ก เราก็จะบอกว่า

อันนี้คือสมมุตินะแต่ว่าร้องไห้ด้วยเหรอ?

มีกิ๊กทำไมอะ

ครับผม ไงอะ ไม่มีหรอก

ถ้าแฟนของคุณแอบเอาเสื้อตัวที่คุณรักมากไปทำพรมเช็ดเท้า

ก็จะบอกว่าไปซื้อใหม่มาเลย
แล้วอันเก่าอะเราเอาเอาอันใหม่เนี่ยมาเช็ดเท้าแทน
แล้วอันเก่าอะที่เช็ดเท้าเอามาใส่เหมือนเดิม แบบ เดิม ไม่ใช่สิก็ไปหาซื้อแบบ เดิม มาให้เราใส่ เดิม อะ ไม่ ได้อะ มันเก่าไปแล้วมันเอาคอลเลคชันไปแล้ว หาไม่ได้

ถ้าคืนนี้นะคะคุณจะออกไปปาร์ตี้วันเกิดเพื่อน

แล้วแฟนคุณก็ดันบอกว่าคืนนี้อยากจะออกไปหาขนมทานเล่นพอดี

ก็คงจะต้องไปทั้งสองที่

หมายถึงว่าก็อย่างเช่น

แล้วก็ค่อยไปงานวันเกิดเพื่อนก็ค่อยบอกว่า

แล้วทำไมไม่ไม่บอกเขาตรงๆล่ะว่าจะไปเที่ยววันเกิดเพื่อน

แต่ว่าตอนคืนโทรหาแล้วแบบว่าอ้าว

ถ้าแฟนของคุณบอกว่าเพิ่งไปดูหมอมา
หมอบอกว่าคุณไม่ใช่คู่แท้คุณจะทำอย่างไร

เนี่ยเราไม่ใช่คู่แท้ของเขานะ

เอาอย่างนี้คุณผู้ชมเราก็ได้รู้จักน้องเลโอมากขึ้น

แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้น้องพักจูนสมองแป๊บนึง
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อในช่วงผู้ชายในฝันค่ะ